ช่วงแรกของเช้าสดใสมาดูเรื่องของนาวิกโยธินกันหน่อย
ฝึกหนักแต่ก็มีการแข่งขัน
เป็นการเสริมความสัมพันธ์สร้างความสามัคคีในหมู่นาวิกโยธินนะคะ
แต่ว่าเขาแข่งขันก็แข่งขันคล้ายการฝึกก็คือ
แข่งแบกอาวุธ ยี่สิบ กิโลกรัม ระยะทาง สาม ไมล์ โอ้โห โอ้โห

สบายแค่นี้ยังสบายนะเพราะว่าตอนฝึกเขาหนักมากนะหน่วยนาวิกโยธินเนี่ย
ค่ะยิ้มเข้าเส้นชัยกันไปเลยนะคะทหารจากศูนย์ฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
กองพลนาวิกโยธินกรมทหารปืนใหญ่กรมสนับสนุนและหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน
วิ่งแข่งแบกอาวุธและยุทโธปกรณ์น้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลกรัมค่ะในการแข่งขันทดสอบสมรรถภาพทางทหาร
เพื่อไม่ให้ร้อนมีเจ้าหน้าที่ทหารช่วยฉีดฟอกกี้ฉีดน้ำ
ต้องช่วยกันเดี๋ยวฮีสโตรก

แข่งกันที่ค่ายกรมหลวงชุมพรหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
กองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธิน
บัญชาการนาวิกโยธินในฐานะประธานอนุกรรมการทดสอบสมรรถภาพทางทหาร
เป็นประธานในพิธีปิดแล้วก็มอบโลกการแข่งขันไปนะคะ
สำหรับการทดสอบสมรรถภาพของทหารจัดขึ้น
เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีระหว่างนักกีฬา

และหน่วยกีฬาต่างของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
นอกจากนี้ก็พัฒนาทักษะและก็เสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกาย
และสมรรถภาพทางทหารให้กับกำลังพล

บางทีฝึกมาแล้วเหนื่อยมาแล้วหนักมาแล้ว
แต่พอไม่ได้ใช้ก็อาจจะต้องมารื้อฟื้นกันหน่อย

และนักเรียนจ่าพลอากาศ
พลอาสาสมัครทหารพราน

ผู้ชนะเลิศได้แก่ศูนย์ฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ส่วนผู้ชนะเลิศประเภทบุคคลนายทหารชนะเลิศก็คือศูนย์การฝึกจากศูนย์การฝึกนะคะ
นายทหารชั้นประทวนชนะเลิศก็คือกรมสนับสนุนนักเรียนจ่าพลพลทหารพลอาสาสมัครทหารพราน
กลุ่มที่ชนะเลิศคือหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน
ส่วนโลกคะแนนรวมได้แก่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
ถึงแม้ว่าจะเป็นประเภทบุคคลแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกชื่อบอกเสียงเรียงนามอะไรมานะ
เขาบอกเฉพาะสังกัดหน่วยมาว่าเป็นใคร
เขาบอกว่านาวิกโยธินหน่วยซิลหน่วยรบสุดโหด

โอ้แค่นี้เนี่ยสบายในการแข่งขัน
อันนี้ไม่ได้ลุยน้ำไม่ได้เปื้อนโครนไม่ได้ห้ามอาบน้ำ
ไม่ได้ห้ามรับประทานอาหารไม่ได้ห้ามอดนอนด้วย

นะครับแต่เหมือนต้องรื้อฟื้นพลังหน่อยนะ